คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

เป็นวินที่บางปูจังหวัดสมุทรปราการ

แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปเหล่านี้ลงในโลกโซเชียลนะครับ
โดยคลิปที่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์นิคมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
โพสต์คลิปแล้วก็เรื่องราวระบุว่า
ไม่รู้ว่าอำนาจคอสชยังมีอยู่ไหม
ซื้อขายเก็บเงินเปลี่ยนหน้ารีดไถข่มขู่ทำร้ายร่างกายขับไล่
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มนี้ด้วยครับ
แล้วก็มีการเผยแพร่คลิปมาพร้อมกันด้วยนะครับ
ในคลิปก็จะเห็นว่ากลุ่มวินมอเตอร์ไซค์มีการโต้เถียงกัน
หลังเกิดปัญหาการซื้อขายเสื้อวินเก็บเงินรีดไถ
โดยมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายและมีคนถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
อกจากนี้ยังมีการขับไล่ออกจากวิน
ซึ่งเจ้าของคลิปได้เรียกร้องไปยังคอสช.
ช่วยเข้ามาดูแลปัญหาความเดือดร้อนปัญหาวินมอเตอร์ไซค์
เพราะว่ากลุ่มวินกลุ่มนี้มีอิทธิพลมากในย่านนี้นะครับ
ก็มีการโพสต์ข้อมูลโพสต์ข้อความแบบนี้
และช่วงนี้เหมือนกับว่าคนที่ถ่ายคลิป
จะถูกกลุ่มวินนี้เข้ามาทำร้ายด้วยนะครับ
จากการสอบถามนายสมเกียจคงแสงโชว์อายุห้าสิบปี

ทีมข่าวของเราก็ไปเสาะแสวงหาว่าพี่เขาเป็นใคร
แล้วก็พบว่าพี่เขาอยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับ
บอกว่าเหตุดังกล่าวเป็นเรื่องทะเลาะวิวาส
ระหว่างนายอาวุธรวมไทยหรือว่านายตั้ม
ซึ่งเป็นคนอัดคลิป หรือเป็นวินเบอร์เก้า
คู่กรณีก็คือนายอัศวินชุมแสงหรือว่าเนย
วินเบอร์สามสิบสามทั้งคู่ก็อยู่วินเดียวกันนี่แหละครับ
ชนวนเหตุเกิดจากนายเนยได้เข้าไปตักเตือนนายตั้ม
ไม่ให้ไปจอดดักรอรับผู้โดยสาร
ซึ่งโดยปกติแล้วต้องเข้ามาที่คิว
ต้องออกตามคิวเข้ามาที่วินกันก่อน

ทำให้นายตั้มเกิดความไม่พอใจก็เลยมีปากเสียงกัน
พี่สมเกียจซึ่งเป็นหนึ่งในคนขี่รถจักรยานยนต

เขาก็ชี้แจงออกมาบอกว่าเงินที่มีการเรียกเก็บ
เป็นส่วนของค่าน้ำค่าไฟ
ซึ่งวินทุกคนจะต้องช่วยกันจ่ายค่าส่วนกลาง

แต่ก็มีกลุ่มของนายตั้มประมาณเก้าคน
จากวินทั้งหมดที่มีอยู่ ยี่สิบห้า คนเนี่ย

ก็เกิดปัญหากระทบกระทั่งกันเรื่อยมานะครับ
และเกิดการแบ่งแยกเป็นสองฝ่ายภายในวินเดียวกัน
พี่สมเกียจยืนยันนะครับว่า
ไม่ได้มีการข่มขู่เรียกเก็บเงิน

และไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน
แต่เป็นการทวงถามกันตามปกติเท่านั้น
นี้ก็มองว่าเรื่องการเก็บเงินค่าส่วนกลางของวิน

แต่ว่าในวินเขาก็ทำตาม
ตกลงกันไว้ในวินเสมอมา
ก็คือจ่ายคนละแปดสิบบาทต่อเดือน

เบอร์เก้าเขาไม่จ่ายแล้วที่ทั้งหมดเก้าคนไม่จ่ายเลยทุกวันนี้
คนไม่จ่ายเลยทั้งสามร้อยบาททั้งแปดสิบบาท

ซื้อไม้กวาดแล้วแต่อะไรจะขาดเหลือ

แปดสิบบาท เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ทีนี้ทางวินเสียงส่วนใหญ่เขาก็บอกเลยนะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าในตั้มในอาวุธ

ไปนั่งเก้าอี้นอกชายคาไปนั่งตรงร้อน

เพราะชายค่ะอันนี้เขาหุ้นเงินกัน

หรือว่าค่าน้ำค่าไฟเขาก็จ่าย
อย่ามาใช้ไฟอย่ามาใช้น้ำในวินนะครับ

แต่ทีนี้ทางด้านของนายตั้มเอง

ขอให้คอสชเข้ามาตรวจสอบ
ว่าวินผมมีผู้มีอิทธิพลด้วย
ขู่ทำร้ายกันและเก็บค่าเสื้อวินด้วยนะครับ

เรื่องต้นพนักงานสอบสวนได้นัดทั้งสองฝ่าย
เข้ามาพูดคุยไกลเกลี่ยกันแล้ว
อยู่วินเดียวกันนะพี่นะตำรวจบอกแบบนี้
ก็ดูแลกันไปนะครับ
เรารับใช้ประชาชนอยู่กันดีแล้วกัน
ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายคุณว่าเป็นยังไง

เจรจากันได้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ
โดยจะมีการตั้งคณะกรรมการคนใหม่

เพื่อบริหารจัดการวิน

เพราะไม่อยากให้เป็นปัญหาบานปลายมากไปกว่านี้
และผมเองก็ยังต้องไปอยู่ในวิน

ยังต้องมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนเดิม
เอาล่ะทีนี้พอเข้าใจกันดีแบบนี้
ก็ต้องบริหารจัดการวินให้ดีนะครับพี่ทุกคนนะครับ
ทั้ง ยี่สิบห้า ท่านในวินของท่านเลยนะ
ใช่ค่ะดิฉันว่าคือตำรวจนี่แหละ
ก็ช่วยเจรจาแล้วก็มีขู่นิดด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าตีกันอีกนะเดี๋ยวยุบวินนี้ทิ้งเลยนะ
ก็เลยแบบต้องเจรจาต้องจับมือ

งั้นก็ยุบวินไปเลยไหม